เปรี้ยวจี๊ดบอกไม่ถูกทำไม
เปรี้ยวจ้ามะนาวร้านนี้เปรี้ยวสุดเลยนะจ๊ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวแล้วนะคะ
แบบมะนาวนี้นะคะก็ถือว่าน่าจะเป็นผักผลไม้
ที่สามารถนำมาทำเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อน
ช่วยทำให้ชุ่มคอได้ด้วยโดยผสมน้ำผึ้งเข้าไป
ถือว่าเป็นเครื่องดื่มชั้นเลิศเลยทีเดียวนะคะ
ช่วงนี้อาจจะต้องดื่มหน่อยเพราะว่าทำให้ชุ่มคอขึ้นนะคะ
แล้วก็ทำให้ร่างกายนั้นสดชื่นขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศก็ต้องตรวจสอบกัน
เพราะในระยะนี้นะคะยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
แถบภาคอีสานรวมไปถึงภาคเหนือบางส่วน

จุดไหนบ้างนะคะตรวจสอบข้อมูลกันเพิ่มเติม
จากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา
สังเกตภาพจากตรงนี้นะคะจะเห็นกลุ่มก้อนเมฆสีขาว
ปกคลุมเป็นระยะเป็นระยะเป็นจุดต่างบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
แต่อาจจะยังไม่มากนักนะคะเพราะว่าจะต้องรอลมเข้ามาเสริม
ก็คือลมจะพัดมาจากลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกนะคะ
ส่วนที่จะตกก็คือแนวเส้นสีฟ้าที่เห็นเมื่อสักครู่แถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
แล้วก็แถบบริเวณภาคเหนือที่ติดกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือน่านอุตรดิตถ์แพร่พิษณุโลกกำแพงเพชรอุตรดิตถ์โซน
นั้นก็ได้รับผลกระทบรวมถึงภาคตะวันออกที่ได้รับผลกระทบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ขณะที่ภาคใต้เองก็ยังคงมีฝนตกชุกในระยะนี้ด้วยค่ะภาพรวมของวันนี้เป็นอย่างไรตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
จากข้อมูลการคาดการณ์ประจำวันกันค่ะภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ แล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ยังคงมีอากาศร้อนและมีพายุฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นทุกจังหวัดนะคะแต่ว่าเกิดขึ้นเป็นบางจุดบางแห่งหนักเบาสลับกัน
รวมทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกเช่นเดียวกันแต่ภาคตะวันออกวันนี้มีแนวโน้มที่จะตกทุกจังหวัดนะคะ
เป็นการตกแบบหนักบางจุดแล้วก็ตกเบาๆกระจายกันไปส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันยังคงมีฝนตกกระจายประมาณร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบของพื้นที่
มากหน่อยแถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่นะคะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะนี้อากาศร้อน
ไม่ว่าจะเป็นความร้อนหรือว่าความชื้นจากลมทะเลพัดมาไม่เพียงพอก็อาจจะทำให้ไม่เกิดฝน
อาจจะเป็นฟ้าหลัวหรือครึ้มเท่านั้นเองนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพ
เพราะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวฝุ่นเดี๋ยวไวรัสต่างมา
เราต้องเพิ่มภูมิต้านทานการดื่มเครื่องดื่มที่มี สมุนไพร
หรือว่าทานอาหารที่ร้อนก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน

ลูกค้ามาเยอะออเดอร์มะนาวก็เยอะด้วยนะคะ